คุณผู้ชมคะช่วงนี้มาดูเรื่องของปัญหาราคาข้าวตกต่ำกันหน่อย
เพราะว่าถือเป็นปัญหาวิกฤตที่จำเป็นต้องได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วนนะคะ
และในวันนี้ค่ะนายกรัฐมนตรีก็ได้เรียกประชุม
คณะกรรมการนโยบายและบริหารจัดการข้าวหรือว่านบขอย่างเร่งด่วน
เพื่อที่จะหาข้อสรุปว่าจะออกมาตรการให้สินเชื่อชะลอการขายข้าวอย่างไรนะคะ
ไปติดตามบรรยากาศสดจากคุณอัญชลีสิริมั่ว
รายงานสดมาจากทำเนียบรัฐบาลเชิญค่ะ
เป็นเวลากว่า สอง ชั่วโมงนะคะที่นายกรัฐมนตรีได้ประชุมกับคณะกรรมการนบค.
เพื่อแก้ไขปัญหาราคาข้าวตกต่ำค่ะ
ซึ่งเป็นราคาที่ตกต่ำที่สุดในรอบ สิบ ปีนะคะ
โดยนายกรัฐมนตรียอมรับว่าปัญหาราคาข้าวตกต่ำส่วนหนึ่งนั่นมาจาก
นักการเมืองท้องถิ่นแล้วก็โรงสีในพื้นที่ค่ะ

ดังนั้นในที่ประชุมนะคะจึงได้มีมติว่า
จะรับซื้อข้าวที่เข้าร่วมโครงการชะลอการขายข้าวอยู่ที่ตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้า บาทค่ะ
คณะกรรมการนโยบายบริหารจัดการข้าวหรือนบข.
จากปัญหาราคาข้าวตกต่ำในช่วงที่ผ่านมาว่า
มีสาเหตุมาจากปัญหาภายใน
โดยเฉพาะปัญหาการปรับโครงสร้างการเกษตร
และปัญหาการเมืองที่มีนักการเมืองร่วมมือกับนักการเมืองในท้องถิ่น

ในการกำหนดราคารับซื้อข้าวเปลือก

จึงเป็นที่มาของการประชุมหาลือ
เพื่อหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาในวันนี้

จะแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในครั้งนี้โดยเร็วที่สุดค่ะ
พร้อมเพรียงกันผมทราบว่าช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาทุกคนก็พยายามจะทำงาน ในเรื่องนี้นะครับ ผมก็ได้มอบ
อธิบายไปว่าเราทำยังไงเราจะแก้ปัญหาเรื่อง ราคาข้าวในปัจจุบันโดยเฉพาะข้าวหอมมะลิ ซึ่ง มีปัญหามาตั้งแต่ช่วงสัปดาห์ที่แล้ว
กราบเรียนว่า มันมีอยู่สองประเด็นประเด็นแรกก็คือปัญหาภายในของเราเองก็คือในเรื่องของ การปรับโครงสร้างการเกษตร
วงจรต่างๆเหล่านี้ยังมีปัญหาอยู่

เพราะฉะนั้นปัญหามันต้องมีแน่นอน
ประเด็นที่สองคือการเคลื่อนไหวทางการเมืองนะครับ ซึ่ง มีการร่วมมือกันระหว่างนักการเมืองในพื้น
ที่ร่วมกับ โรงสีบางโรงสีในการที่จะกำหนดราคาให้มันต่ำลง
เพื่อให้เกิดประเด็นกับ ประชาชนในการ ต่อต้านหรือขัดแย้งกับรัฐบาลนะครับเพราะนั้นเป็นสิ่งที่เราต้องสร้างความเข้าใจทั้งระบบ นั้นวันนี้ก็จะเป็นการประชุมหารือในให้ได้ข้อยุติ
นางอภิรดีตันตราภรณ์รัฐมนตรีว่า

ที่การบริโภคกลับลดลงร้อยละ หนึ่งจุดห้า ส่งผลให้ราคาข้าวทั่วโลกลดลง
ขณะที่ปริมาณข้าวหอมมะลิในประเทศมีเพิ่มขึ้นเช่นกัน
จาก แปด ล้านตันเพิ่มเป็น สิบ ล้านตัน
และข้าวนาปีจากปีที่แล้ว ยี่สิบสาม ล้านตัน
คาดว่าจะเพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบเจ็ด ล้านตันในปีนี้
และในช่วงเดือนพฤศจิกายนเป็นช่วงที่มีฝนตกมาก

ทำให้มีความชื้นสูงถึงร้อยละสามสิบจากปกติร้อยละสิบห้าเท่านั้น

ดังนั้นที่ประชุมจึงออกมาตรการช่วยเหลือ
ผ่านมาตรการโครงการสินเชื่อชะลอการขาย

โดยมีการกำหนดราคารับซื้อสำหรับชาวนาที่มียุ้งฉาง
อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้า บาทต่อตัน
แต่ผู้ที่ไม่มียุ้งฉางจะได้ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบห้า บาทต่อตัน
ส่วนโรงสีข้าวที่รับซื้อต้องติดป้ายราคาให้ชัดเจน

ขณะที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะต้องควบคุม
การวัดความชื้นข้าวของโรงสีให้เกิดความเป็นธรรมแก่เกษตรกร ขณะที่ผู้ส่งออกก็ต้องมีสต็อกข้าว
นายกรัฐมนตรีนะคะได้ย้ำว่าปัญหาที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้
จะต้องได้รับการแก้ไขโดยเร็วที่สุดค่ะ
เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับเกษตรกรไทย
อัญชลีสิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ